อารมณ์กันบ้างดีกว่าไปดูเรื่องราวบางเรื่องที่เราเองก็ต้องสังเกตให้ดี
ไม่ว่าจะทำอะไร เอาง่ายๆแค่สตาร์ทรถเนี่ยโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์ อืม

ไอ้ที่มันรองเท้า
คันสตาร์ทมันอยู่ข้างหน้าเห็นไหม
ตาร์ทอยู่ข้างหน้า โอ้เล่นซะเหยียบไปซะเต็มที่ เอา
โอ้โหเรียบร้อยไม่ได้กลับบ้านแล้ววะ
เดินกลับ แบบนี้เข็นรถกลับมาสิ
เดียวแบบจังหวะแบบขาถอยหลังไว้หน่อย

โอ้โหเอาแต่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นรุ่นใหม่เนาะ
มันมีแบบว่าใช้ปุ่มสตาร์ทก็มี

เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องมาถีบคันสตาร์ทแล้วเนาะ